ยิงดับลูกค้าร้านตัดผมหนุ่มหัวร้อน

รายงานข่าวว่าแบบนี้แต่ว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมดูไปเรื่อยแล้วผมถามหน่อยว่า
คุณผู้ชมคิดว่าเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
แล้วการก่อเหตุเป็นไปอย่างใจเย็น

ใจเย็นทั้งก่อนเกิดเหตุและหลังก่อเหตุ

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับนาทีเกิดเหตุ
คนร้ายเป็นผู้ชายนะครับเอาปืนลูกซองยาวนะ

ปืนลูกซองบุกเข้าไปยิงผู้เสียชีวิต
อย่างใจเย็นใจเย็นแค่ไหนผมจะเล่าให้ฟัง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงที่หนึ่งนะครับ
นายสหรัฐนะครับคนขับรถเก๋งสีดำ
ออกจากร้านตัดผมฝั่งตรงข้าม
ไปกลับรถที่หัวถนนมาแล้วมาจอดตรงนี้
หัวมุมสามแยกนะครับ
จากนั้นเขาเดินไปเปิดประตูรถฝั่งข้างคนขับ
แล้วก็หยิบบุหรี่ออกมาสูบนอกรถ
แล้วก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนกำแพงที่คุณผู้ชมเห็นกำแพงอยู่ด้านหลังนะ

ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านตัดผมที่เกิดเหตุ

เอาปืนไปแล้วแล้วได้ยินเสียงไหม ปั้ง

คนที่อยู่ในสนามบอลนั้นก็ได้ยิน
ประชาชนที่อยู่แถวนั้นก็ได้ยิน
ชาวบ้านก็วิ่งหนีแล้วตอนนั้นนะครับ

ไปนั่งอยู่ขอบกำแพงอย่างใจเย็น

แล้วก็ไปนั่งบนกำแพง นะฮะ

ไปที่เกิดเหตุที่เขาเพิ่งไปยิงมาสูบบุหรี่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่พักใหญ่เลย

ผมบอกว่านี่ไงทั้งก่อนก่อเหตุ

พอชาวบ้านเริ่มแตกตื่นคราวนี้เขาเริ่มขับรถแล้วฮะ

ผู้ชายคนนี้กลับไปหยิบปืนนะ

ก่อนเกิดเหตุนายอุณวัฒน์ผู้ตายเนี่ยนะ
มานั่งรอตัดผมมากับแฟน

ต่อมานายสหรัฐเนี่ยผู้ก่อเหตุนะ

แล้วก็เดินกลับมาถามผู้ตายที่นั่งรอตัดผมอยู่

เป็นทางทางแยกแล้วก็แคบด้วย

ออกมาบอกนายสหรัฐบอกเอารถไปจอด

เห็นไหมมันเป็นสองเลนแล้วมันแคบด้วย

รถออกจากซอยมาเดี๋ยวมันจะเลี้ยวลำบากเดี๋ยว
มันจะเฉียวชนกันสหรัฐก็ฟังครับ

เลื่อนรถเก๋งไปจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม

ตอนนั้นรายงานข่าวบอกอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วนะ

เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยครับในที่เกิดเหตุเลย

ไปคุยกับเจ้าของร้านตัดผมที่เกิดเหตุ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเธอกำลังขายของให้กับลูกค้า

หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เดินเข้าไปที่ร้านครับ

เธอยืนยันว่าเธอก็แนะนำไปแบบปกติ

บอกว่าไปจอดฝั่งตรงข้ามจะดีกว่า

แล้วก็เดินไปเลื่อนรถอย่างที่ผมบอกไป
แต่ก่อนหน้านั้นเธอไม่ได้สังเกตนะ

พูดคุยอะไรกับผู้เสียชีวิตหรือเปล่า

นะมันเป็นทาง ให้ระวังประมาณนี้ให้ระวังมากกว่า อ๋อแสดงว่า

ก็ยืนยังยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์อยู่เลย

พอปั้งที่สองแฟน

เขาพาเราวิ่งเข้าบ้านคือเราไม่ได้วิ่งเอง
คือคนที่เขากวนพากันวิ่งไปในบ้าน
ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับมาจากบ้านที่ลบบุรี

ไปรับศพลูกชายที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาครับ
คุณผู้ชมฮะทันทีที่แม่ไปเห็นศพของลูกชายนะ

ตอนจุดทูปเนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยแม่เข่าอ่อนเลยฮะ
จากนั้นครอบครัวก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
โอ้โหบรรยากาศเศร้าจริงคุณผู้ชม
มีการเชิญพระนะครับที่นับถือจากวัดคุ้งนาบุญ
ตำบลสี่คลองที่ลบบุรี
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อ
มีเครื่องเส้นไหว้แล้วก็รองเท้าแตะหนึ่งคู่

หลังจากแม่จุดทูบแล้วก็เรียกชื่อลูกชายให้กลับบ้านนะครับ
พระท่านก็บอกว่าโยมแม่อย่าหันหลังกลับมามองนะ
แล้วตอนขึ้นรถเนี่ยก้าวเท้าขวานะโยมแม่นะ

วันนี้ทีมข่าวพยายามจะสอบถามถึงสาเหตุเรื่องนี้
ที่ผมถามคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าเกิดจากเรื่องอะไรครับ
นะฮะไปถามจากฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แม่ก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องอะไร
ปีได้แล้วล่ะแล้วแฟนที่คบมาเนี่ยก็คบมาเป็นสิบปีแล้ว
ครั้งสุดท้ายที่เจอลูกคือช่วงก่อนสงกรานครับ
เสียใจจริงที่เสียเสาหลักของครอบครัวไป
แฟนสาวของพี่อนุวัฒน์ที่เสียชีวิตแล้วว่ายังไง
เธอบอกโอ้โหเธอเสียใจเหลือเกินขอไม่ให้ข่าว
แต่ยังยืนยันว่าแฟนนุ่มของเธอไม่รู้จัก
ไม่มีเรื่องบาดหมางกับผู้ก่อเหตุมาก่อนเลย
ขอความเป็นธรรมให้แฟนของเธอด้วย
หลังจากทราบประวัติผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกตำรวจครับ
แม้ว่าเขาจะไปมอบตัว ถูกดำเนินคดีแล้วก็ตาม

คือตอนนี้หนูยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นนะคะ
เพราะว่าหนูกำลังจะทำคดีอยู่เนอะ
ไม่อยากให้อะไรออกไปก่อนอืม
แต่ว่าข้อมูลมันจริงพี่ชี้แจงได้นะ
เพราะว่าทางร้านทางร้านของชำเขาติดใจว่าสรุปเป็นประเด็นเรื่องของที่
คือหนูบอกเลยนะคะว่าเราไม่ได้รู้จักกันเลย
แล้วมันไม่ได้มีปากเสียงกันหน้าร้านด้วยแค่นั้น
พันธุ์ตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐศักดิ์นะครับ
ท่านภูมิกับการสพโชคชัยนครราชศรีมาเนี่ยนะ

คุณผู้ชมถึงช่วงที่ผมจะถามแล้ว

ที่ยิงลากลูกซองมายิงแสกหน้ากันเนี่ย
ผู้ต้องหาอ้างว่าที่ก่อเหตุเพราะโกรธที่ถูกไล่ไม่ให้จอดครับ
นะฮะจึงเกิดความไม่พอใจครับเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกปืนไปในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วส่งตัวฝากขังสารทหารในมณฑนทหารบกที่ยี่สิบเอ็ดเรียบร้อยแล้ว
เอาเป็นทหารเหรอเนี่ยนะฮะ
ส่วนเป็นทหาร แน่แน่นอนแล้วล่ะเพราะฝากขังสารทหารเนี่ย
แต่จะเป็นลูกตำรวจหรือเปล่าเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบตำ
บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ